ส่วนเรื่องของการให้ข้อมูลกับแพทย์เวลาที่เรามีอาการ
แล้วก็เจ็บป่วยต้องไปโรงพยาบาลในช่วงนี้
ต้องกักตัวบุคลากรทางการแพทย์
แล้วประชาชนในพื้นที่ก็ต้องลำบากไปด้วย
เพราะว่าโรงพยาบาลก็ต้องงดนะฮะ
คือต้องปิดต้องงดทุกสิ่งทุกอย่าง
การตรวจการรักษายกเว้นผู้ที่ฉุกเฉินจริง

มีผู้ป่วยคนหนึ่งมารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

หลังจากนั้นตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าระหว่างที่กำลังรักษา
ซึ่งผู้ป่วยคนนี้ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน ว่าเป็นผู้ที่เป็นบุคคลเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า
มาตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้าจริงนั่นแหละ
แต่ช่วงเวลาระหว่างนั้นเนี่ยทางบุคลากรทางการแพทย์ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องมาดูแลรักษาอย่างใกล้ชิดเนี่ย
เขาก็ไม่ได้กันตัวไปอยู่ในส่วนของผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทีนี้ลำบากเลยนะครับเพราะว่าผลตรวจออกมาคือ ผู้ป่วยคนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ยังมีญาติที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยอีกสองคนรวมแล้วเป็นสามสิบคน
แยกเป็นแพทย์ห้าคนพยาบาลวิชาชีพสิบห้าคนนักวิชาการสาธารณสุขหนึ่งคนพนักงานเวรเปรย์อีกสองคน
มีพนักงานประจำตึกสองคนบุคลากรทางรังศรีอีกหนึ่งคน
บุคลากรห้องชันสูตรอีกสองคนแล้วก็อีกสองคนเป็นญาติของผู้ป่วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้โรงพยาบาลรือสอที่นราธิวาส
ต้องงดให้บริการผู้ป่วยทั่วไปทุกกรณีนะครับ
งดตรวจเพื่อออกใบรับรองแพทย์เป็นการชั่วคราวด้วย
แต่จะเปิดให้บริการเฉพาะผู้ป่วยอาการทางเดินหายใจ
ที่เข้าข่ายสงสัยติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้น
ตั้งแต่สิบห้าเมษายนไปถึงยี่สิบห้าเมษายน
จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ท่านที่อยู่ในพื้นที่และปกติ
ไปโรงพยาบาลรือสอที่นราธิวาส
ก็ฝากแจ้งข่าวตรงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ต้องรับยาต่อเนื่อง
ท่านไปติดต่อกลุ่มงานเพศรัชกรรมและคุ้มครองผู้บริโภค
เพื่อขอรับยากลับไปทานที่บ้านได้นะครับ
ที่ขอนแก่นหลังจากตรวจพบผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

เป็นชาวบ้านในตะบนกุฎน้ำใสอำเภอน้ำพอง
เมื่อสิบสามเมษายนทำให้ตอนนี้ต้องกักตัวบุคลากรทางการแพทย์
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนนี้

เพราะตรวจพบเชื้อแล้วก็รักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็คลินิกหลายแห่ง
โดยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูล
ว่ามีความใกล้ชิดแบบไหนอะไรยังไงกับกลุ่มเสี่ยงบ้าง

ที่ต้องกักตัวเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลน้ำพองห้าสิบห้าคน
โรงพยาบาลขอนแก่นสามสิบสามคน
ซึ่งผลตรวจบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดไม่พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
สันนิษฐานว่า ผู้หญิงวัยหกสิบสามปีอาจติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากลูกชาย
เพราะลูกชายเดินทางกลับมาจากประเทศบาเรนแล้วก็มาจากพัทยา
ก็ไปตรวจหาเชื้อจากคนในครอบครัวที่สัมผัสใกล้ชิดมาทั้งหมดห้าคนแล้ว
ล่าสุดผลตรวจออกมาพบว่าสามีของผู้หญิงคนนี้ที่ป่วยเป็นรายที่ห้าของขอนแก่นเนี่ย
สามีอายุหกสิบแปดปี ติดเพิ่มอีกฮะ ก็เลยเป็นคนที่หกของจังหวัดขอนแก่น
ส่วนในครอบครัวมีสมาชิกอีกสี่คนรวมถึงลูกชายของผู้ป่วยทั้งสองคนด้วย
ผลตรวจยังไม่พบเชื้อนะครับแต่แพทย์ก็ให้กักตัวสิบสี่วัน
จากการสอบสวนโรคของผู้ป่วยสองสามีภรรยานะครับ
พบว่าเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ลูกชายกลับมาจากบาเรน
ลูกชายก็กักตัวสิบสี่วันหกมีนาคมลูกชายไปเที่ยวที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
แล้วกลับมาบ้านเมื่อสิบแปดมีนาคม ลูกชายก็ต้องกักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วัน
โอ้โหนี่นะคือกลับมาจากต่างประเทศกักตัวสิบสี่วัน
หกมีนาคมคุณยังไปเที่ยวพัทยาอีกก็ต้องกลับมาที่ขอนแก่นก็ต้องมากักตัวอีก
ต่อมาหนึ่งเมษายนแม่อายุหกสิบสามนะมีไข้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุฎน้ำใส
เมษายนอาการไม่ดีไปหาหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ตลาดน้ำพอง
เมษายนถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็ต้องลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อจากคนในครอบครัว
แล้วเมื่อวานนี้ก็พบว่าสามีที่อายุหกสิบแปดปีติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นี่ฮะลูกชายของผู้ป่วยทั้งสองคนตรวจไม่พบเชื้อนะครับ
แต่แพทย์นะฮะก็ให้กักตัวไว้ก่อนนะครับ
ว่าจะทราบผลเพิ่มเติมอีกครั้งภายใน สองถึงสาม วันนี้
มีความเป็นไปได้ว่าลูกชายอาจได้รับเชื้อมาแล้ว
แล้วร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาก็อาจจะยังไม่ตรวจพบเชื้อ
หรืออาจจะไม่พบเชื้อก็ได้เนี่ยอันนี้ต้องตรวจซ้ำนะครับ
เดี๋ยวรอผลอีก สองถึงสาม วันข้างหน้า
ฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลกุฎน้ำใสได้นำแผงกั้นปิดทางเข้าออก
หมู่บ้านของผู้ป่วยทั้งสองคนด้วยนะครับ
แล้วก็ตั้งจุดคัดกรองชาวบ้านและบันทึกประวัติการเดินทางอย่างละเอียดไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่แหละค่ะทุกมาตรการสำคัญหมดนะคะ
ใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคม
การกักตัวการแจ้งข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงกับบุคลากรทางการแพทย์
ต้องทำทุกอย่างให้ครบถ้วนควบคู่กันไปทั้งหมดนะคะ